มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถเก่งแหกด่านตรวจคนเข้าเมือง

ส่วนตัวสีแดงเนี่ยคือรถคนก่อเหตุ
รถผู้เสียหายเขาก็ขับมาดีนะคะรถคันสีดำคันนี้

ปรากฏอยู่อยู่เติ้งเข้าไปที่ท้ายรถเลยค่ะคุณผู้ชมจะเห็น

ชนเข้าไปเนี่ยเสียหลักเลยแล้วคันสีขาวเนี่ยก็พุ่งมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อริมหาดราวัยนะคะ
คนขับเนี่ยขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปยังแหลมพรมเทพ
ตำรวจก็ขับไล่ล่ากระชั้นชิดเลยสุดท้ายไปอยู่สภาพนี้ค่ะ
โค้งไปชนกับสลิงกั้นทางรถพลิกคว่ำคาอยู่แบบนี้เกือบจะตกเหว
พันตำรวจเอกสารวุฒิชูประสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรฉลองก็บอกว่า

ร้อยตรีพฤกษ์อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวตรังค่ะ
ก่อนเกิดเหตุขโมยรถเก๋งคันนี้มาจากญาติที่จังหวัดตรัง
แล้วก็แหกด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สพท่าชัดชัยจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เบื้องต้นรู้มาว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยได้รับการผ่าตัดแล้วสมองได้รับความกระทบกระเทือนนะคะ ฟังเสียงเจ้าของรถคันเสียหายที่ถูกชนหน่อยดีไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนมาด้วยความเร็วเลยแต่อยู่ไกลแต่มาด้วยความเร็วเลยตกใจ ตกใจมาก เห็นแล้วว่าเหมือนมีเสียงรถมาด้วยความเสียงดังมาเลย ตกใจ เสียงดังมากไหม เขาเขาชนพี่แล้วก็เขาจอดไหมครับ จอด ไม่จอดค่ะตำรวจก็ไม่จอด ไล่ไล่กันไป เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุนะคะ
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ